ทวดเกิดถ้าไม่มีดาวอยู่ด้วยแล้วทวดเกิดจะจะโอเคไหมคะ
ก็ลำบากแล้วถ้าไม่อยู่ ทั้งคิดถึงทั้งจะร้องไห้คนเดียวเนี่ย
บางทีเขามาอยู่กับแม่เขาคืนนึงอย่างนี้ยังละเมอหาเขาเลย
ดาวอยากเจอใครมากที่สุดเลยในชีวิต

ถ้าตอนนี้เดือนดูอยู่ดาวอยากบอกอะไรเดือนบ้าง
พี่รักน้องนะ พี่อยากเห็นหน้าน้อง
ที่มารายการของเราวันนี้ก็มาเพื่อทวดเลยใช่ไหม

หนูมาในในรายการหนูอยากให้ทวดสบาย

สองมือกลับลงที่ตรงเนื้ออาจ
แทบบาทยาโม ที่ล้านเติบโต
ได้

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย
ตลอดการแข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลง
เพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย

สวัสดีคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ
ที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่อง๓๒อยู่นะครับ
เราสองคนก็ดีใจจริงวันนี้
ได้มีโอกาสมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ยังคงเป็นเรื่องราวของเด็กเรื่องราวของเยาวชนกันอยู่นะครับ

ตอนนักสู้รุ่นจิ๋ว

แต่ว่าพลังแห่งความดีไม่จิ๋วเลยค่ะ

เงินรางวัลของเราก็เลยไม่จิ๋วตามนะคะ

เมื่อใดก็ตามที่นักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วของเรา
ร้องได้ครบสิบเพลงก็หยิบไปเลยค่ะ

ตอนนี้นักสู้รุนจิ๋วของเราเขาเรียกว่า

ห่างกันถึงหกสิบเก้าปี
คุณผู้ชมห่างกันหกสิบเก้าปีนะ
คุณเหรนกับคุณทวดคนหนึ่งเป็นเหรนคนหนึ่งเป็นทวด
งั้นไปชมภาพเรื่องราวชีวิตของน้องดาวกันก่อนค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอัศนา นามสกุลหอมบุตร ชื่อเล่นชื่อดาว อายุ สิบเอ็ด ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า อยู่โรงเรียนวชิราลงกรณวราราม จังหวัดนครราชสีมาค่ะ บ้านที่หนูอยู่เป็นบ้านเช่า มี สามสิบเอ็ด ห้อง อยู่กับทวดสองคนค่ะ นี่แหละค่ะทวดของหนู ทวดหนูชื่อนางเกิดหอมบุตร อายุ แปดสิบ ปีค่ะ หัวเข่า
ทวดหนูเดินไม่ค่อยได้ค่ะเพราะว่าเขาปวดหัวเข่าค่ะ
ฉันเป็นโรคความดัน แล้วก็ปวดหัวเข่าก็โอ้ยก็โยกขยเยะไปทั่วเนี่ย
หลังมันแข็งอะไปนิดหน่อยปนิดปนั่นก็เอาล่ะยืดตัวหยุดนั่ง
ติดหมากแล้ว ข้าวมากินก็ไม่เป็นไรกินแต่หมากอมแต่หมากกันเนี่ย
ทวดของหนูดุหน่อยค่ะ
ตื่นเช้ามาแกก็ดุแกหงุดหงิดแกก็ดุของ
ไปบ้างอะค่ะเวลาใจดีเขาก็ซื้อนู่นซื้อนี่ให้อะค่ะถ้าให้คะแนนความใจดีก็ให้เต็มสิบเลยค่ะ
น้องดาวเขาชอบร้องเพลงไป อะไรไปอย่างนั้นแล้วก็ชอบทำบุญ
ไปวัดไปวาอย่างนั้นเข้าพรรษายิ่งไม่ละไม่เว้นเลย
รักมากที่สุดเลี้ยงมาจนโตเนี่ยนึกตั้งแต่อ่อนแต่ออด
ข้าวเข้าเขาก็หุงให้บ้านเขาก็ถู ชามเขาก็ล้างให้อาบน้ำให้ทวด
แล้วก็ฟอกสบู่ถูหลังอะไรทุกอย่างอันนี้
รักยิ่งกว่าลูกเจ้าของอีกไหม
พ่อกับแม่หนูแยกทางกันตั้งแต่หนูอายุสองขวบค่ะ
หนูมีพี่น้องสองคน หนูเป็นพี่ น้องหนูชื่อเดือน
ตอนเด็กๆพ่อแม่หนูทะเลาะกันเลิกกันก็เลยต้องแยกกับน้องค่ะ
น้องเดือนไปอยู่กับพ่อแต่ส่วน หนูมาอยู่กับแม่ค่ะ
แม่เลยเอามาฝากเลี้ยงไว้กับทวดค่ะ
หนูไม่ได้เจอน้องของหนูมาสี่ปีแล้วค่ะ
ถ้าน้องของหนูดูอยู่ หนูอยากจะบอกว่า
พี่รักหนูนะ คิดถึงค่ะ ถ้าพี่โตขึ้นพี่จะไปหาน้องนะ
ไปซื้อของตลาดนัดค่ะ เวลาหนูซื้ออะไรมาไม่

เขาก็จะบ่นว่าอันนู้นอันนี้เน่า

เขาเห็นว่าเป็นเด็กมั้งเขาเลยเอาของมาดีให้

ก็ไม่ได้เอาไปคืนหรอกเพราะว่ามันก็ไกลอยู่
ไปมาก็ทิ้งเปล่า
หนูอยากมารายการนี้เนื่องจากว่าหนูอยากได้เงินไปซื้อจักรยานไฟฟ้าค่ะ

เวลาทวดให้ใช้หนูไปซื้อของทวดก็จะได้นั่งไปด้วยค่ะ
จักรยานที่ดาวอยากได้เป็นจักรยานแบบไหนแบบไหนครับ เป็นจักรยานไฟฟ้าค่ะ มีสองเบาะ
จักรยานไฟฟ้ามีสองเบาะค่ะทำไมต้องมีสองเบาะ
เพราะว่าทวดจะได้นั่งข้างหลังไปด้วย
จะได้บรรทุกทวดไปได้ด้วย
ถ้าสมมุติว่ามีจักรยานไฟฟ้าสองเบาะเนี่ยจะไปเที่ยวกันได้ถึงวัดวชิราลงกรเลยไหม
ถึงไหม ตรึมตรึมตรึมเอาไปที่แน่นตรึมตรึมตรึมวนให้มันลืม ลืมคนที่ทิ้งเราไป เต้นกันไงงองบ่สนหัวปอดผู้ใด เต้นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่
ใจมักมัว ได้ครับ
มาพบกันเลยครับน้องดาวครับเด็กผู้หญิงผู้ต่อสู้กับความอ้างว้าง
ขอทำทุกอย่างเพื่อรอยยิ้มของทวดครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะดาว
อยู่ตรงกลางสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้าน

นี่ครับนักสู้รุ่นจิ๋วของเราจิ๋วจริง
อายุแค่สิบเอ็ดขวบเท่านั้นเอง
ก็แน่นอนครับมากับผู้ปกครองนะฮะ
ของเธอวันนี้ก็มีคุณทวดเกิดแล้วก็คุณตายูนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณทวดครับ
ครั้งที่แล้วเนี่ยนะคะเราก็มัวแต่พูดคุยกับคุณยายทวดเกิด
แล้วก็คุณเหรนน้องดาวนะคะ
โดยที่ยังไม่ได้คุยกับคุณตายูนเลย

ตายูนเนี่ยจริงแล้วก็คือเป็นลูกของคุณยายทวดเกิด

ค่ะเป็นลูกมีกี่คนคะที่บ้านมีพี่น้องกี่คน
มีหกคนเสียสองครับเหลือสี่
น้องดาวนี่เป็นหลานของคุณตายูน

ก็ต้องถามคุณตายูน
คุณทวดเกิดเนี่ยคุณแม่ของคุณตาเนี่ย

แม่เขาเป็นคนแบบสะอาดไม่ชอบสกปรก

ลูกหลานทุกคนต้องทำอะไรที่ทำได้คือต้องทำ

เพราะฉะนั้นเราไม่มีที่ดินไม่มีพื้นที่เหมือนเขา

ทุกคนก็แตกแยกไปอยู่กับครอบครัวกันหมด ค่ะ

ผมก็มีลูกผู้หญิงคนเดียว ก็คือให้เขาอยู่กับเขา

ลูกเขามีครอบครัวจนมีไอ้ดาวแล้วเขาก็ไปอยู่ครอบครัว

เหรอฮะเป็นอย่างนี้แล้วแล้วคุณทวดเนี่ยทำไมไม่ไปอยู่กับลูกหลานคนอื่น

เพราะว่าพี่น้องเขาตระกูลเขาอยู่ที่นั่น

เพราะฉะนั้นใครที่จะมาอยู่กับคุณยายทวดเกิดก็ต้องมาอยู่ที่บ้านหลังนี้
แล้วจะต้องผ่านผ่านนิสัยแกด้วย
ไม่ว่าจะเป็นลูกเขยลูกสะพ้าย

ลูกเนี่ยเขามายกมือไหว้นะ

อยู่ด้วยกันเถอะแล้วยายทวดตอบว่า
ชอบสงบ ชอบทำงานคนเดียวอิสระคนเดียวน่ะสบายใจ
แล้วก็ไปวัดไปว่าทำบุญอย่างนั้น
คือไม่อยากไปอยู่กับลูกคนไหนอยากอยู่ที่บ้านหลังนี้

แต่นี่คุณยายอายุแปดสิบแล้วนะคะคุณยายป่วยอะไรบ้างไหมคะเนี่ย

ความดัน ค่ะ อย่างเดียวเลย อย่างอื่นไม่เป็นอะไรเลย
จะแข็งแรงมากนะคุณยาย
บางครั้งก็แกจะปวดเมื่อหัวเข่าแต่ความดันอะ
ความดันคืออันดับหนึ่งเลยเป็นตัวโรคตัวท็อปของคุณยายทวด ค่ะ

ทวดเคล็ดลับให้อายุยืนนี่คืออะไรคะคุณยาย?
กินอะไรมั่งวันหนึ่งทำยังไงถึงเป็นแค่ความดันอย่างเดียวแปดสิบ
ผักไม่ได้น้ำพริกผัก อาหารหลักเลยแหละ ผัก ครับ
ถึงทำให้แข็งแรงแล้วก็ไม่เป็นโรคอื่นนะคุณยายเนาะ
ให้คุณยายเกิดนะคะอยู่ได้แตะหลักร้อยโดยที่ความจำยังดีหัวเข่ายังดี
ถ้าเกิดได้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากลับไปแล้วซื้อจริงนะโอ้โหตอนนั้นนะนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแล้วมีดาวขับนี่นะรับลม
คุณยายเกิดจะมีความสุขและเผลออยู่ถึงสองร้อยปีเลยเอา คอยดูสิเออ แล้วคน
ขับไปแล้วคนก็โอ้โหดูยายเกิดกับหลานสิ
ไม่ใช่ดูธรรมดาต้องป้องดูเลยอะกลัวไม่ชัด
กลัวแสงแดดจะแยงตาต้องดูโอ้โห

ถ้าเรามีจักรยานไฟฟ้าชีวิตเราจะเป็นยังไงดีขึ้นไหม?

เคยเห็นในรูปเหรอในโทรทัศน์เหรอจักรยานไฟฟ้าเนี่ยครับ

ปกติเคยเห็นมันข้างหลังมันมีสองล้อแบบนั่งได้อย่างนี้

แล้วข้างหน้ามีล้อเดียวแล้วข้างหลังก็นั่งได้แล้วก็มีที่เก็บของข้างหลัง

ยานไฟฟ้าที่ดาวอยากได้มันต้องมีอะไรมั่ง

ตอนนี้ดาวก็มีเงินซื้อได้แล้วนี่น่ะ

ครบแล้วซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าได้แล้วจริง

เพลงต่อไปสี่หมื่นเอาไว้เป็นทุนการศึกษา
แล้วก็เพลงต่อไปอีกก็จะเพิ่มเป็นหกหมื่นตามเป้า
อีกสองเพลงได้ตามเป้าที่ตั้งใจไว้เลยหกหมื่นบาท
คุณยายทวดเขาตั้งใจมาหกหมื่นแม้ถ้าได้สักแสนนึงเป็นไงคะ
กี่เพลงอะได้แสนอะ
เพลงถ้าร้องหกเพลงได้แสนนึงครับ
ร้องได้ไหมล่ะหกเพลงอันนี้ได้กี่เพลงแล้ว

เอาล่ะต้องตั้งใจให้ดีอาจจะทะลุถึงแสนก็เป็นได้นะคะ

วันนี้มาเริ่มต้นกันที่เพลงที่สามและตัวช่วยอีกสามตัวนะครับ
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับเพลงนี้สี่หมื่นบาท
อินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ

เป็นไงเพลงนี้เป็นเพลงช้าแน่นอน
และเป็นเพลงประจำจังหวัดโคราชเลย

โคราชไม่มีใครร้องเพลงนี้ไม่ได้
ดาวร้องได้ไหมคะ

แต่สุดท้ายก็ร้องได้ทุกที นะครับ
ไม่ได้ร้องมาแล้วหนึ่งปีเต็ม

น้องลาวตอนนี้มีอยู่แล้วสองหมื่นบาท
ถ้าต้องการไปให้ถึงหกหมื่น
ก็ต้องบอกว่าสู้นะครับ
เอาล่ะตัดสินใจให้ดีครับดาว

จะสู้หรือจะหยุดครับ

ใช้หรือไม่ใช้ครับ

อย่างที่เราคาดคณีเอาไว้นะว่าไม่ใช้แน่
ดาว โอเคป่ะ โอเคนะ ตอนนี้กำลังรวบรวมสมาธินึกเนื้อเพลงอยู่นะครับ
ใช้ตัวช่วยนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับ
ร้องไปเหมือนกับที่เราเคยร้องมานะครับ
เพลงที่สามครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ
สู้ค่ะ

กราบลงที่ตรงเนื้อ
เทพบาทยาโมที่ล้านเติบโต
เพราะพรแม่ย่า
ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสาน
จากมิตรวงวานบ้านป่า
เพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน
เพราะความอยากดัง
อยากดีของลูกเหมือนถูกดนใจ
ให้ทิ้งบ้านไปเพราะคำยามมิน
บัดนี้หลานมากราบย่าแล้วความหวังเพลิดแพรว
ไม่สิ้นศพหน้าจูบดินเบื้องบาดยาตน
คุณย่าโมเหมือนนางร่มโพพงาน
คุ้มครองปกป้องโคราชมีอำนาจเหนือใจทุกคน
เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมืองรุ่งเรืองสตรีวีรชน
ใครไหวใครบน ได้ดังอธิษฐาน
สองมือกลับลงที่ตรงเนื้อ
แทบบาทยาโมแต่เล็กจนโตเห็นยาตั้งงาน
จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน
จะอยู่อีสานเป็นหลานย่าโม ทวดเกิดถ้าไม่

ทวดเกิดจะจะโอเคไหมคะ ก็ลำบากแล้วถ้าไม่อยู่ ทั้งคิดถึงทั้งจะร้องไห้คนเดียวเนี่ย ดาวอยากเจอใครมาก
ที่สุดเลยในชีวิต ทำไมถึงอยากเจอที่สุด น้องเดือนค่ะ ไม่ได้เจอกันมานานแล้วค่ะ ไม่ได้เจอกันมานาน
เท่าไหร่แล้วคะ ถ้าตอนนี้เดือนดูอยู่ดาวอยากบอกอะไรเดือนบ้าง สี่ปีแล้วค่ะ
พี่รักน้องนะ พี่อยากเห็นหน้าน้อง